ตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นในสถาบันกวดวิชาเตรียมทหารบ้านพี่นัทนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ตำบลวัดไซอำเภอเมืองนะครับ
ก็อย่างที่ท่านทราบข่าวนะครับมันมีกรณีเกิดขึ้นก็คือมีครอบครัวหนึ่งนะฮะ
ครอบครัวนี้นะฮะมีลูกชายคนเดียวนะครับ ได้ส่งลูกเนี่ยมาเรียนที่สถาบันกวดวิชาแห่งนี้
ความจริงลูกชายเนี่ยอยากมา ลูกชายอยากเป็นทหารนะครับ
ก็ศึกษาหาข้อมูลจนรู้ว่ามีสถาบันกวดวิชาเข้าโรงเรียนเตรียมทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์
ที่เป็นการติวแบบกินนอน มีกฎระเบียบกึ่งกึ่งทหารนะครับแล้วก็มีเด็กสอบติดโรงเรียนเตรียมทหารหลายคน

ก็ตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะครับคุณแม่บอกแรกๆก็ได้กลับบ้านสักอาทิตย์ละครั้ง หลัง
แทบไม่ได้กลับเลยนะครับการมาเข้าเรียนที่นี่เด็กที่ยังไม่จบมัธยมต้น
ที่นี่ก็จะให้ไปเรียนกศน จนได้วุฒิมต้น แล้วก็จะส่งไปเรียนที่โรงเรียนไหนสักแห่งหนึ่ง
เพื่อให้ได้วุฒิมสี่พอเข้าโรงเรียนเตรียมทหารต้องใช้วุฒิมสี่
แล้วก็ส่งไปสอบแบบนี้นะครับแต่ปรากฏว่าเด็กชายถัปกรณ์ทรัพย์สิน
หรือว่าน้องชายแดนนะครับที่เป็นชาวจังหวัดตากนะฮะ
มาเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยไปไปมามาเมื่อสิบสามมิถุนายนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในสภาพช็อกหมดสติอุจจาระปัสสาวะเรียราชแพทย์ระบุว่าบาดเจ็บสาหัส
ศีรษะแตกแขนขวาหักอวัยวะภายในบอบช้ำอันทะไหม้คล้ายถูกไฟลน
ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วเช้าวันต่อมา สิบสี่ มิถุนายนก็เสียชีวิต
คุณพ่อ นายพิศนุทรัพย์สินวัยสี่สิบเจ็ดปีก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองนครสวรรค์
เพราะสงสัยว่าสาเหตุการตายของลูกเนี่ยมันไม่ใช่แบบที่ติวเตอร์พี่นัท
หรือว่านายนัทพลเจ้าของสถาบันกวดวิชาบอกแน่ที่บอกว่าเด็กเนี่ยเล่นกัน
ลักษณะนอนทับกันเป็นชั้นแล้วน้องชายแดนอยู่ล่างสุด
พอสะบัดออกมาได้ดิ้นหลุดออกมาได้วิ่งขึ้นไปชั้นบนของบ้าน
แล้วก็พลัดตกบันไดลงมาแล้วก็บาดเจ็บ
ที่สุดแล้วมีการสืบสวนสอบสวนนะครับจนทำให้ทราบว่านายนัทพลนั้น
เปิดสถาบันกวดวิชาเถื่อนนะครับแล้วก็มีวิธีการในการที่จะชอบทำร้าย
แล้วก็ซ้อมเด็ก โดยจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่คอยเป็นไม้เป็นมือให้
แล้วน้องชายแดนก็ถูกนายนัทพลกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยทำร้าย
ด้วยการใช้ไม้เบสบอลตีนะฮะ แล้วก็มีการซ้อมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ก่อนที่น้องจะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
วันนี้ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ ได้เชิญพ่อแม่ผู้ปกครอง
ที่เคยส่งลูกหลานมาเรียนที่บ้านกวดวิชาพี่นัท
เพื่อเข้าโรงเรียนเตรียมทหารมาสอบถามข้อมูลเพิ่ม
ติม เกี่ยวกับเหตุรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นในบ้านแห่งนี้นะครับแต่ตำรวจยังไม่ได้
เปิดเผยข้อมูลนะครับเนื่องจากเกรงว่าจะเสียรูปคดี ส่วนนายณัฐพลเจ้าของสถาบัน
กฎวิชากับภรรยาแล้วก็แม่ยายเนี่ยตอนนี้ถูกจับกลุ่มควบคุมตัวไว้หมดแล้ว
ส่วนประเด็นการใช้ไม้เบสบอลตีน้องชายแดนโดยบอกว่านี่คือวิธีการล้างบาปหรือชำระบาป
ในบ้านตำรวจ ยังไม่ยืนยันข้อมูลนี้นะฮะ บอกว่าจากการสอบปากคำเด็กๆมีสหวิชาชีพ
มีนักจิตวิทยามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมด้วยยังไม่พบข้อมูลนี้ ตำรวจกำลัง
ตรวจสอบหาข้อมูลในอุปกรณ์สื่อสารในโน้ตบุ๊ก ในสิ่งของต่างที่ยึดมาจากบ้านของนายนัทพล
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีการพูดคุยสั่งการคมขู่พยานหรือไม่เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
เบื้องต้นตรวจสอบไปได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังไม่เปิดเผยข้อมูลว่าพบอะไรบ้าง
ผลการตรวจรอยนิ้วมือหรือว่าคราบเลือดแฝงในไม้เบสบอลที่พบแปดอันที่ไปได้มาจากแม่น้ำปิง
ตอนนี้ได้ส่งไม้เบสบอลไปให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วนะครับ
กำลังตรวจสอบกันอยู่ต้องรอผลออกมา
ว่าจะตรงกับน้องชายแดนหรือไม่นะครับ
คุณแม่ของน้องชายแดนก็คือนางสุวรรณาทรัพย์สินเนี่ยบอกว่า เมื่อมีความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ
ที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นำตัวมาดำเนินคดีได้
แต่พอทราบรายละเอียดต่างที่เกิดขึ้นกับลูกชาย เวลาที่ลูกชายมาเรียนที่นี่แล้ว
ยิ่งเจ็บปวดแทนลูกที่ต้องถูกกระทำเช่นนี้
เพราะพฤติกรรมของนายนัทพลหรือว่าครูนัทครูพี่นัทเนี่ยผิดจากมนุษย์
แม่บอกว่าสงสารลูกมาก จะไม่ขอรับการขอโทษจากผู้ต้องหาอย่างเด็ดขาด
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมดอย่างถึงที่สุด
เนื่องจากพฤติกรรมโหดร้ายมาก หากพ้นผิดออกมาแล้วออกมาลอยนวลในสังคม
จะมีเด็กเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติต้องมาสังเวยชีวิตอีกหลายคน
นี่นะฮะคุณแม่บอก แล้วก็เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาต่างที่ส่งลูกมาเรียนนะครับ
สุดท้ายแล้วลูกก็ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ หลังจากน้องชายแดนเสียชีวิต
วันนี้ผู้ปกครองได้เข้าไปเก็บของต่างๆในบ้านที่เป็นสถาบันกวดวิชาของนายณัฐพลนะครับ
แล้วไปพบจดหมายที่น้องชายแดนเขียนเป็นบันทึกเอาไว้ตั้งใจจะส่งให้พ่อกับแม่
แต่ไม่ทันได้ส่งนะฮะ พ่อกับแม่เอามาอ่านเนี่ยถึงขั้นร้องไห้โฮเลยนะครับ
ดูครับใจความต่างนะ คือ น้องเนี่ยบอกว่ามาอยู่ที่สถาบันเนี่ยเหมือนตกนรก
ต้องถูกซ่อมตลอดเวลาถูกทรมานสาหัสอยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้
สถาบันแห่งนี้เหมือนอยู่ในนรก มีการซ่อมมีการแดกลำบากมาก

แล้วในใจความของจดหมายแม่บอกว่าคิดว่าลูกเนี่ยต้องมีเรื่องอะไรกัน
ต้องมีเรื่องอะไรกันมาก่อนถึงโดนซ้อมอยู่คนเดียว ค่ะ
คนอื่นก็โดนแต่ว่าเหมือนกับชายแดนจะโดนหนักกว่าคนอื่น
โดนซ่อมตลอดเวลา คือเด็กเนี่ยระบายเป็นถ้อยคำหยาบคายด้วย
เหมือนกับแบบอัดอั้นเลยอะฮะ อ่านในจดหมายเนี่ยน้องชายแดนแบบ
อย่างบอกป๊ามาอีกสองเดือนผมมีเรื่องอยากคุยด้วยเรื่องสำคัญ
คือว่าตอนนี้ผมอยากออกจากที่นี่แล้วอะไรก็ไม่รู้
เรื่องเดียวยาวเลยโดนบีบมากแล้วก็เรื่องทำอะไรก็ผิดไปหมด
แล้วก็บอกว่า ทำอะไรก็โดนด่าเนี่ยนะฮะ คือเด็กบรรยายไว้เยอะนะครับ
คือคุณพ่อเนี่ยบอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายคนเดียวต้องมาเสียชีวิต
จากไปแบบนี้ครอบครัวตอนนี้ก็เหลือกันแค่สองคนแล้วคือพ่อกับแม่
หรือว่าสามีภรรยานี่แหละเพราะว่าเขาก็ไม่สามารถจะมีลูกกันได้อีกแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ได้แต่นั่งดูรูปถ่ายของลูกอยากให้คนที่ทำร้ายลูก
อยากให้ครอบครัวด้วยนะของคนที่ทำร้ายลูกก็คือ
นายนัทพลกับแม่ยายและภรรยาได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมาย
เพื่อจะได้ไม่ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอีก ค่ะ